ไปดูความพร้อมของทีมวอเล็กบอลชายกันบ้างนะครับ
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเดินทางไปที่เมียนมา
เป้าหมายนี่ก็คือติดหนึ่งในสี่ครับ
สมพรก็บอกนะครับว่าสมาคมหวังลึกที่จะเห็นทีมชุดนี้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอเล็กบอลชายอีกครั้ง
แล้วก็เป็นการแข่งขันนะครับในระดับเอเชียครั้งแรกเลยนะครับที่เราติดอันดับแบบนี้นะครับ
ส่วนเรือกาตรีสมบูรณนาคผึ่งครับ
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าสภาพร่างกายทีมชุดนี้ไม่มีปัญหาครับ
ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยไม่มีนะครับก็ตั้งเป้าติดหนึ่งในสี่
ซึ่งรายการนี้เมื่อสองปีที่แล้วครับที่อีราน
อย่างแรกคืออยากเข้าหนึ่งในสี่นะครับคือสี่ทีมสุดท้ายครับ
ส่วน ถ้า ได้มากกว่านั้นก็คือเป็นผลกำไรนะครับ

เพราะว่าในระดับทีมชาติชุดใหญ่อายุก็ประมาณนี้
ผมคิดว่าแต่ละทีมเนี่ยศักยภาพศักยภาพเนี่ย
เพราะว่าน่าจะใกล้เคียงกันเกือบทุกทีมนะครับ
ผมคิดว่าในช่วงอย่างพวกออสเตรเลียที่เราเคยลงทีมกับเขามา
อย่างนิวซีแลนด์เนี่ยก็ผมว่า สรีระแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ รอบแรกครับไทยจะอยู่ในกลุ่ม ดี ร่วมกับจีนอินเดียและก็นิวซีแลนด์นะครับ
ซึ่งรายการนี้ครับแข่งขันที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมา สามถึงสิบเอ็ด สิงหาคม แฟนวอลเลย์บอลก็ติดตามกันได้นะครับ ถ่ายทอดสดได้ดูกันได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี แล้วก็
ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ